คุณผู้ชมพามาดูเรื่องของงูกันบ้าง
คุณป้าท่านหนึ่งเตรียมจะเข้านอนแล้ว

ปรากฏอยู่รู้สึกเจ็บที่นิ้วเท้านะ

ปรากฏว่าไม่ใช่แมงครับ
เพราะว่าญาติเข้าไปแล้วก็สะบัดผ้าห่มดู

งูฮะญาติช่วยกันตีจนมันตาย

ถูกต้องนะเวลาโดนงูกัดต้องพางูไปด้วย
ใช่แต่นี่คือเราเตือนกันตลอดไง

มากกว่างูเห่าปกติอีกนะฮะ
หัวนิ้วโป้งนิ้วโป้งเท้าขวา
ขณะที่กำลังปัดที่นอนเตรียมจะเข้านอนในบ้านหมู่ห้า
ที่บ้านสำโรงตำบลวังเหนืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ญาติต้องหามส่งคุณป้าที่โรงพยาบาลบ้านด่านเป็นการเร่งด่วน
และญาติที่ตีงูตายก็เอาซากงูมาให้คุณหมอดูด้วยนะฮะ
ซึ่งการฆ่างูเพื่อนำซากไปให้หมอคุณหมอดูเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีเรื่องความเชื่อมาเกี่ยวข้อง
นี่เห็นไหมฉมวกนี่แหละ ไม้เม้ยอะไรนี่แหละ
ย่าเนี่ยเอาฉมวกแทงจนงูตายเลยตอนนั้น
เพื่อจะเอาซากงูไปให้หมอดูนะครับ
แต่ทีนี้ความเชื่อของหมู่บ้านความเชื่อของชุมชน
กลัวอะไรรู้ไหมฮะกลัวว่าเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นลูกงู
กลัวว่าแม่งูเห่ามันจะมาตาม
เป็นแบบเหมือนกับอาถรรพ์ตามล้างแค้นตามอาฆาตเลย

คุณเหมือนเวลาเราไปเอาไข่งูจงอางมา
หรือไปทำลายไข่งูจงอางแม่งูมันจะมาตามหา
แล้วบางทีเราก็อ่านข่าวอยู่ไงบางทีคนเหมือนกับว่า
โดนงูสิงแล้วก็เลื้อยเป็นงูอะไรแบบนี้

ใช่ครับถ้าตามความเชื่อของชาวบ้านนะฮะ

โดยคุณลุงคอนโคมารำอายุหกสิบเก้าปีบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวว่าเพื่อนบ้านถูกงูกัดภายในบ้าน
และมีการตีงูเห่าใบลานตาย
ตัวลุงคอนในฐานะที่มีบ้านติดกันรู้สึกกลัวกังวล
ว่าอาจจะมีแม่งูหรือพักพวกงูเห่าที่ถูกตีตายเนี่ย
มาตามหาตัวที่ตาย
มาตามหามาแก้แค้นมาล้างแค้นมากัดมาฉกชาวบ้าน
แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงตามหลักนะฮะ
ก็ต้องทำความสะอาดครับ
ต้องทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบ
ไม่ให้รกสะบัดที่นอนเป็นระยะระยะสะบัดกันแบบประจำเลย
โดยเฉพาะก่อนเข้านอนป้องกันไม่ให้สัตว์มีพิษ
ไม่ว่าจะเป็นงูเอยเป็นตะขาบหรือว่าสัตว์ชนิดอื่น

แล้วก็ชาวบ้านบอกความเชื่อก็เชื่อไป
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์หลักธรรมชาติก็คือช่วงนี้
ฝนตกหน้าฝนมักจะมีสัตว์หนีน้ำหนีหนาวเข้ามาหลบ
หาความอบอุ่นอยู่ภายในบ้านคน
ดังนั้นพวกเราก็ต้องระมัดระวังกันด้วย

คือเขาบอกว่าหลังบ้านก็เป็นพื้นที่ป่า

ดังนั้นทางครอบครัวเองตอนนี้ก็จะต้องนี่เลยครับ
ไปรื้อไปทำความสะอาด
ไปตัดย่าอะไรซะเพื่อไม่ให้เกิดเป็นพื้นที่รกร้างนะฮะ
ส่วนความเชื่อว่างูมันจะมาแก้แค้นอะไร
ให้เจ้าหน้าที่มาหารังงูอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูว่ามันมีอยู่ตรงไหนอีกเนี่ยนะคะ